อีกหนึ่งเหตุการณ์ช่วยตามหารถแจ๊สสีขาวคันนี้หน่อยให้ไปรับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้น

ขวานะขวานะสักพักชะลอสักพัก
อ้าวอ้าวเลี้ยวเลย
แล้วรถหกล้อเข้ามาของเขาดีเนี่ย

เขาต้องหักหลบแล้วไปชนเกาะกลางเทกระจาดมีคนงานตายด้วย
นะครับคลิปเห็นชัดเจนนะนี่มันคือนิคมอุตสาหกรรมฉลุงที่หาดใหญ่สงขรา
แจ๊คขาวอย่างที่เห็นวิ่งขวามาจู่ชะลอครับ
เลนกลางปุ๊บเหมือนจอดปุ๊บเลี้ยวซ้ายเข้าเลย
แล้วทำให้รถหกล้อที่ขับมาต้องเบี่ยงขวาไปที่เกาะกลางเพราะไม่อยากจะชนแจ๊ดคันนี้ไง
สุดท้ายเทกระจาดคนงานนั่งอยู่ข้างหลังร่วงลงไปกับพื้นนะครับ
ส่งผลให้มีพนักงานคนงานบาดเจ็บหายปลาร้าหักข้อเท้าหักกระดูกสันหลังร้าว
กระดูกนิ้วมือหักแล้วก็มีคนงานคนหนึ่งหัวกระแทกสุดท้ายเสียชีวิต
โอ้โหเหตุการณ์มันเกิดขึ้นยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์ตอนเจ็ดโมงเช้า
หลังจากเกิดเหตุการณ์คนขับรถแจ๊ดไม่ลงมานะคุณไปแนบเลยครับไม่จอดไม่อะไรเลย
ไม่ถามไทยขับหายไปโดยเจ้าของรถหกล้อนำทะเบียนของแจ๊คคันนี้ไปตรวจสอบ
กรมการขนส่งทางบกอยู่ตอนนี้ได้ชื่อครอบครองมาแล้ว
คลิปนี้ที่โพสต์ต้องการจะให้เห็นพฤติกรรมแล้วก็ตามหาคนขับมา
ช่วยกันดำเนินคดีอีกทางหนึ่งด้วยนะครับ ใครก่อเหตุรับผิดชอบซะ นะครับ ค่ะ ค่ะ แจ๊ดขาว